เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

แต่สุดท้ายมีคนมาช่วยไว้
เพราะฉะนั้นเราไปลุ้นพร้อมกันจากคลิปนี้ค่ะ
นี่คุณเป็นคลิปที่ถ่ายจากกล้องมือถือนะคะ

ใช่แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพนี่แหละค่ะ
รถเก่งนี้ทั้งคันข้างหน้าแล้วคันข้างหลังเหมือนจอดประกบเลยนะ
ค่อยเปลี่ยนเลนมาจากเลนซ้ายมาอยู่เลนขวา

รถเก๋งกไก่งองูห้าห้าเจ็ดลพบุรีใจดีมีเมตตา

ขอชื่นชมการทำความดีของคุณนะคะ
และขอขอบคุณรถเก่งด้านหลังที่ลงมาช่วย
รวมถึงรถกระบะสีดำคือสามคันนี่แหละค่ะ

คลิปนี้เนี่ยพอแชร์ไปในโลกโซเชียลมีเดีย
คนเข้าไปชมยอดวิวเป็นล้านครั้ง

แล้วแต่ละคนที่ดูคลิปก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลย

คนที่ช่วยเหลือชีวิตสัตว์ตัวเล็กอย่างลูกแมวเนี่ยนะคะ

แล้วก็หลายคนบอกว่าดูคลิปนี้ถึงแม้ว่าจะลุ้น

ใช่ค่ะแม้ตอนแรกจะหวัดเสียวก็ตาม
ทีนี้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีเนี่ยตามเรื่องนี้ค่ะ
ไปถึงคุณขวัญใจเจ้าของคลิป
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

จุดที่เกิดเนี่ยคือจุดบริเวณแยกหลักสี่ถนนวิภาวดี

คือในเลนข้างในแบบนี้รถเขาก็จะวิ่งกันเร็ว
เหตุการณ์เนี่ยตั้งแต่มีแท็กซี่จอดหาอะไรบางอย่างที่หน้ารถ

สุดท้ายแท็กซี่ก็ขับออกไปค่ะ
เห็นลูกแมวโผล่ออกมาก็เลยหยิบมือถือออกมาถ่ายคลิปเอาไว้
จนมีคนมาช่วยแมวตัวนี้เอาไว้ได้
ก็ได้โพสต์ภาพลูกแมวในตระก้าสีฟ้า

บอกว่าเป็นลูกแมวที่รถของเพื่อน
ที่ตัวเองช่วยเหลือมาในตะก้านี่แหละค่ะ

เกิดขึ้นตอนที่เพื่อนๆรวมถึงตนเองห้าคนเนี่ยนะคะ

เพื่อนก็คือคุณแมนรัฐแล้วก็คุณกฎ

ลูกแมวเขาก็ตกใจแงบเข้าไปที่นิ้ว
คิดว่าแต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรนะ

แมวจะถูกรถทับตายกลางถนน

ดิฉันเคยเจอแบบนี้เรียนอยู่ปห้าปหกเอง
ปรากฏว่าลูกแมวมันตัวเล็กแบบนี้เหมือนกัน

ได้ยินเสียงเหมือนเอ๊ะทำไมเสียงเหมือนใบพัด

พอลงไปเปิดดูปุ๊บเจอลูกแมวอยู่ข้างใน

แต่ว่าไม่โดนใบพัดโชคดีโชคดี
นะครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมทุกคนนะ
ทั้งสามคันเลยที่จอดช่วยน้ำมาแบบนี้นะฮะ

น่าจะเหมือน กับตรงที่มาจากแท็กซี่คันแรก ค่ะ

บางทีลูกแมวเนี่ยเขาชอบเข้าไปใต้ท้องรถ
ตรงใต้กระโปรงรถ

แล้วก็ไว้ที่บริเวณในบ้านเนี่ย